เอาล่ะคุณผู้ชมคะมากันที่วงการเพลงกันบ้างถ้าพูดถึงวงการเพลงในบ้านเราที่แบบเป็นกระแสแล้วก็ได้รับความนิยมมากในช่วงนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเพลงบรรดาเพลงลูกทุ่งต่างๆ
และพูดถึงค่ายที่เพลงลูกทุ่งโด่งดังนะคะก็เป็นมีหนึ่งในนั้นก็คือมีค่ายอาสยามอยู่นี่แหละแน่นอนเลยนะคะแล้วก็สร้างผลงานสร้างเพลงแบบเพราะๆสนุกๆเนี่ยมาเอาใจแฟนเพลงอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆล่าสุดค่ะขนสามศิลปินเสียงดีมาโปรโมทเพลงใหม่กันอย่างพร้อมเพรียงเลยนำมาโดยนุชวิลาวันนะคะหมอลำสาว

ที่ทุ่มเทให้กับความรักนั่นเองโอ้โหสาวๆที่ได้ยินว่าแบบรักหมดใจยังไงก็เจ็บเนี่ยมันเจ็บล่วงหน้าไปแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยนะคุณนะ

กับเพลงเริ่มต้นใหม่กับเมียเก่า

มันก็มีการกลั่นกรองออกมาจากชีวิตส่วนหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นกับตัวเองจริงด้วยนะคะ

หลอกขั้นเทพค่ะซึ่งเอ่อ

หลอกแยบยนต์หลอกตลอดเวลา

เจ็บมาก ของผมนะครับ

ผมแต่งเองด้วยครับเพลงนี้

ชื่อเพลงรักหมดใจยังไงก็เจ็บค่ะ

ให้เงินให้รถให้ให้ใช้
ทุกอย่างแล้วอะเออก็ยังไม่พอนะคะ

การที่เราหันกลับมารัก
ตัวเองแล้วก็หันมารักคนในครอบครัว

เพลงสุดท้ายนะรักหมดใจยังไงก็เจ็บ

ให้ก็หมดกระเป๋าหมดหน้าตักแล้ว
เออนี่มันสายเปย์พร้อมเพย์กับทุกสิ่งเลยนะ

เป็นเพลงลูกทุ่งที่น่าจะคุ้นหูแล้วก็ถูกอก

สำหรับสามศิลปินนี้ก็ฝากผลงานบทเพลงใหม่ของเขาไว้ด้วยนะคุณผู้ชม
เชื่อว่าน่าจะกินใจใครหลายคนอย่างแน่นอน

คุณร้องได้ใช่ไหม ดิฉันเสียงเหมือนน้ำลายตกลงใน